คนเขาไปโบกแท็กซี่ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัย
จะไปที่ที่หนึ่งแต่ไปเจอประสบการณ์นั่งแท็กซี่แบบน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากประหนึ่งว่าเขาสามคนไม่ได้นั่งอยู่ในรถ
แต่คนขับเขามีพฤติกรรมแบบนี้ฮะ
ใจเย็นนะคะพี่มีพวกหนูอยู่สามคนด้วยค่ะ เออหนูขอลงค่ะ ปั๊มนี้ก็ได้ค่ะ อะไรวะ
คือถามว่าที่พูดไปคนขับรับรู้ไหมเหมือนจะไม่ได้ฟังอะไรเลย

เออคือบีบแต่คันหน้าตลอดเวลา

เขาก็ไม่ฟังก็ยังบีบแต่ไล่รถคันหน้าอยู่แบบนั้น
ขอลงก็ไม่ยอมจอดให้ลง
ก็ไม่รู้ว่าคนขับเขาเป็นอะไร

เป็นฤทธิ์ของยาหรือยาเสพติดหรือเปล่า
ถึงทำให้คนขับเขามีพฤติกรรมแบบนี้
บกให้ตรวจสอบแล้วแต่ว่ายังไม่มีการตอบรับ
เดี๋ยวคงจะมีการตรวจสอบกันต่อกับแท็กซี่
นะฮะทอทหารหอหีบ
ขึ้นจากฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิต

น้องก็เอาคลิปนี้มาลงให้ดูว่ามันคืออันตรายของผู้โดยสารนะ

หรือว่าทำอะไรอยู่ในร่างกายทำให้ใจร้อนแบบนี้